สัปดาห์ที่แล้วมีประมาณ สองถึงสาม วัน

วันนี้นายกโชว์ผลตรวจโควิด สิบเก้า นะคะว่า

ทีนี้สำหรับสถานการณ์วันนี้ที่คุณสุภาษาราบอก

สิบเก้า รายนะคะ เป็นผู้ป่วยรายใหม่จากระบบเฝ้าระวังและบริการ แปดสิบสอง ราย
ค้นหาผู้ติดเชื้อเชิงรุก สองร้อยเจ็ดสิบห้า ราย เดินทางจากต่างประเทศ สิบสอง ราย
วันนี้เราไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มนะคะพลเอกประยุทธ์จันโอชา
นายกรัฐมนตรีพร้อมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
เขาก็ร่วมประชุมกันผ่านวีดีโอคอนเฟอร์เนสกับนายธีรพัฒน์คัชรมาศ
รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ตรวจสอบคัดกรองที่มีอย่างต่อเนื่องตอนนี้ก็ยังคงเชื่อมั่นอยู่นะคะว่า
การทำงานของภาครัฐที่ทำงานกันอย่างเต็มที่จะสามารถแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นให้มันผ่านพ้นไปได้
นายกใช้โอกาสนี้สร้างความมั่นใจให้กับคณะและประชาชนด้วยกัน
โชว์ผลตรวจโควิด สิบเก้า ก่อนเข้าร่วมประชุมนะคะว่า
ผมยังปลอดภัยอยู่ ผมยังไม่ติด ยังไม่เป็นค่ะ ผม

ยังทำงานได้อยู่นะแต่ก็เป็นห่วงทุกคนด้วย
ก็ขอให้ผู้ที่ปฏิบัติงานในพื้นที่เสี่ยงเนี่ย
กาดเอาไว้ให้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้
แล้วก็ระมัดระวังตัวกันด้วย
ส่วนนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
ก็พูดถึงเรื่องการตรวจหาเชื้อเชิงรุก
ในพื้นที่สมุทรสาครและพบผู้ติดเชื้อเยอะมากเนี่ย
โดยบอกว่าเป็นการตรวจหาที่มีประสิทธิภาพ

ขอให้ทุกคนมั่นใจนะ

คือทุกวันนี้เป็นแค่การนำเสนอข้อมูล

ยังไม่มีการแถลงอย่างเป็นทางการ
ว่าการใช้วัคซีนมีปัญหาเกิดอันตราย
เพราะฉะนั้นวัคซีนในภาพรวมคาดว่าจะต้องปลอดภัย
แต่เรื่องแพ้บ้างเนี่ยมันน่าจะมีเป็นปกติ
คือหลายคนหวั่นใจเพราะว่า
สำนักข่าวต่างประเทศหลายสำนักก็ออกมารายงานนะคะ
มีบางคนที่ได้รับวัคซีนไปแล้วถึงขั้นเสียชีวิต
ไม่ได้มีการออกมาแถลงอย่างจริงจังหรือว่าผลการตรวจสอบอย่างออกมาแบบรายละเอียดอะว่ามันเป็นเพราะวัคซีนหรือเป็นเพราะอะไรอย่างไรกันแน่นะคะ ด้านนายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภาคณบดีคณะแพทยศาสตร์
สิริราชพยาบาลกล่าวถึงความคืบหน้า
อาการของนายวีรศักดิ์วิจิตแสงสี
ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครนะคะ
ตอนนี้ต้องเลื่อนการถอดเครื่องช่วยหายใจออกไปก่อนค่ะ

จนถึงขั้นว่ามีแนวโน้มจะถอดเครื่องช่วยหายใจได้

ดูเหมือนที่ปอดจะติดเชื้อมากขึ้นค่ะ
ซึ่งการที่ผู้ป่วยเคยได้รับผลกระทบโควิดสิบเก้ามาก่อนเนี่ย
มันจะส่งผลต่อการทำงานที่ปอดโดยตรงเลย
แต่การติดเชื้ออันนี้เนี่ยไม่ได้เกิดจากโควิดสิบเก้านะคะ
คือจากที่โดนผลกระทบจากโควิดสิบเก้ามาแล้ว
คราวนี้มาติดเชื้อแบคทีเรียค่ะ

ต้องมีการให้ยาปฏิชีวนะเพิ่มเติมอีก หนึ่งถึงสอง ตัว
แต่ ผู้ว่าจีรศักดิ์ยังคงรู้สึกตัวเหมือนเดิมนะคะ
ก็ถือว่าอาการไม่ได้สุดหนัก
แต่ว่าแนวโน้มเรื่องการถอดเครื่องช่วยหายใจต้องเลื่อนออกไปก่อน